แล้วเปลี่ยนใจกลับเข้ามาเลนเดิมแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ
ขับรถหลงทางผิดทางอะไรหรือเปล่าแล้วก็เลยเปลี่ยนใจกระทันหัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปเรื่อยเขาจะเปลี่ยนเลนออกมาทางซ้ายอะนะคะ
แต่รถที่ตามมาเป็นรถจักรยานยนต์เขาล้มนี่นี่เปลี่ยนเลนแล้ว
รถเขา ล้มแล้วเขาก็ เลยบาดเจ็บอะค่ะ นี่ค่ะรถก็เยอะอยู่นะคะ รถเยอะอยู่ นี่จังหวะตรงนี้นะใช่ฮะ
นี่ จังหวะตรงนี้ไปซ้ายอีกทีแล้วเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจกลับมา
มีร่องรอยการโดนชนแต่รถจักรยานยนต์นะพี่อุ๋ยดูหลายคันที่เขาล้มแล้วเขาก็เจ็บ
ถูกชนท้าย อันนี้คือรถที่ตามหลังมา
ก็จะเป็นมุมที่ค่อนข้างจะชัดขึ้นนะคะ
คือความจริงมันเป็นเลนส์ที่มันเบี่ยงไปแล้วมันจะมีกลวยสีส้มแล้วใช่ไหม
เขาอาจจะอุ๊ยผิดแล้วก็กลับมาอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ช่องนี้
เนี่ยจังหวะเนี้ย นี่ ออกออกออกออก ปึ๊ก
โอ้โหแต่จักรยานยนต์นี่ตามกันมาหลายคันเลย
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะคนขับรถแจ๊สก็ให้ข้อมูลกับเราคุณณัฐวิทย์อายุยี่สิบ
สงสัยจะหลงทางผิดทางหรือยังไงก็เลยเกิดเหตุแบบนี้
รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะก็มีได้รับบาดเจ็บนะคะ
คันแรกเนี่ยมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย
คันที่สองคุณลุงอายุห้าสิบสาม ครับ กระดูกหัวเข่าด้านขวาแตก
ต้องเข้าโรงพยาบาลต้องผ่าตัดเลยนะคะไม่ใช่เล็กนะคะ
นี่ค่ะยังไงก็ตำรวจสนประชาชื่นบอกว่า
ก็ไปพบตำรวจก็ดีจะได้เจรจากลายเกลี่ย

บางทีเราคิดว่าของเรานิดเดียวแต่คนอื่นเขาเดือดร้อนหมดเลยนะฮะ ค่ะใช่ค่ะ